จังหวัดชายแดนที่กำลังฮือฮาเพราะวัดวัดหนึ่งที่สวยงามมาก
และเป็นที่รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่คนไทยสายหมู่และ
ศิลปินลูกทุ่งอีสานมากมายก็ต่างเคารพและศรัทธา
นั่นก็คือวัดแม่ย่าซอมอำเภอคลองหาดแห่งนี้ครับ
และยิ่งโชคดีเป็นพิเศษเมื่อได้พระอาจารย์นำชัยโชติระโต
ท่านเจ้าวาดวัดและเป็นผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้
เป็นคนที่พามาชมวัดด้วยตัวเอง
วันนี้เดินตามพระไปด้วยกันไปค้นหาที่มา
และจุดกำเนิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายในวัดแห่งนี้กันครับ
พระอาจารย์ครับ พระพิฆเนศองค์นี้เป็นมาเป็นไปยังไงครับนี่?
ตรงนี้จริงๆพระอาจารย์จะสร้างพระเศรษฐีก้าวหน้าเศรษฐีนวโกฏ
ทีนี้องค์เสด็จแม่ยะซอมก็ได้บอกพระอาจารย์ว่าให้สร้างองค์เทพก่อน
อาจารย์ก็ได้ได้สร้างเป็น สิบหกกรสิบหกเม็ดปางปราบมารประธานพรประธานทรัพย์
จริงก็ตรงนี้จะเป็นสร้างพระเศรษฐีก้าวหน้า
พระเศรษฐีก้าวหน้าเศรษฐีนวโกรธ
ที่พระอาจารย์นำชัยพูดถึง
นั่นก็คือพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่พระอาจารย์คิด
และก็สร้างด้วยงบประมาณถึงยี่สิบล้านบาท
แต่แม่ย่าสอมเขาก็ห้ามเอาไว้
แล้วก็บอกว่าก่อนจะสร้างสิ่งใหญ่โตขนาดนี้
ต้องสร้างองค์เทพมาช่วยสนับสนุนก่อน
จึงเป็นที่มาของการเริ่มสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มากมายภายในวัดแห่งนี้นั่นเองแหละครับ
วัดแม่ยะซอมนี้เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพศ
ปีนั้นพระอาจารย์ธุดงค์มาก็ปักกฎอยู่ที่นี่แหละ
เมียซอมนี่ก็นิมนต์นิมนต์ในทางความฝันเลย
ท่านก็จะมาในนิมิตมั่งมาในความฝันมั่ง
แม่ย่าท่านบอกว่ากวนสงส่วนมากคนที่เข้าวัด
เขาจะมีทุกข์ส่วนมากจะมามาขอพรทีเนี้ยถ้าสร้างพระเนี่ยมันจะไม่เสร็จง่ายต้องเอาเทพมาช่วยทีนี้แม่ย่าท่านก็บอกว่าให้สร้างเทพก่อน นอกจากพระพิฆเน
ยังรวบรวมพระพิคเนตปางต่างให้ได้ชมกันด้วยครับ
อันนี้ก็ประทานทรัพย์และความรู้
อันนี้ก็จะเป็นแห่งความรักและสุขสมหวัง
อันนี้ก็จะประทานทรัพย์สมบัติและความอุดมสมบูรณ์
อันนี้ก็รวยเสน่ห์และรวยทรัพย์

ถัดมาไม่ไกลก็จะเป็นพระลาหูองค์ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย

ที่เขาเชื่อว่าไหว้พระราหูแล้วจะดวงดี
แก้ปีชงเดือนชงวันชงเดือนชงปีชง
อันนี้คือสิ่งที่องค์เสด็จแม่ย่าท่านให้สร้าง
คู่กันกับพระพิคเนตญาติโยม

ได้ความสบายใจแล้วก็จะเกิดใจดี
เมื่อใจดีเสร็จก็จะเป็นบุญก็คือเกิดความสุข
และแน่นอนครับมาถึงที่วัดแม่ย่าซอมแห่งนี้
ก็ต้องมากราบไหว้แม่ย่าซอมกันที่ศาลแห่งนี้แหละครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่วิหารแม่ย่าซอมแล้วนะครับ

องค์นี้องค์จำลองที่จะให้ญาติโยมได้ได้ปิดทอง ครับ

แต่ส่วนองค์จริงนั้นที่พระอาจารย์ได้นิมิตนั้น
คืออยู่ด้านบนเ ดี๋ย วจะพาพวกเราไปดูด้าน บน
อันนี้ก็จะเป็นองค์จริงที่พระอาจารย์ได้สร้างตรงนี้
นั่นก็คือองค์นี้เป็นเจ้าหญิงเขมร
คนแก่นะฮะยิ้มตลอดใจดีจะให้กับลูกหลาน
ย่าเป็นเป็นคนโบราณที่จะชอบหมากเป็นชีวิตจิตใจ
พวงมาลัยแล้วก็ชอบสวย
ก็คือท่านเป็นเจ้าหญิงเขมรก็คือชอบน้ำอบน้ำหอม
ทางด้านหน้าแม่ย่าซอมีไหใบหนึ่งวางอยู่ ผมเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยครับ ว่าข้างในเป็นอะไร ถ้าอยากรู้เหมือนผม ตอนหน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ กับสบัดทั่วไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันผ่าน